ผ่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีคนร้ายไปดักซุ่มยิงผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิตนะคะคือเสียชีวิตอยู่หน้าห้องน้ำในบ้านในลักษณะที่ใส่ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวอยู่เลยอะคาดว่าน่าจะเป็นมือปืนมาดักซุ่มยิงอยู่อะค่ะตำรวจภูธรไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ มีคนถูกยิงเสียชีวิตในบ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้าหมู่แปดตำบลโคกเดืออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อคืน
บ้านนี้เป็นบ้านชั้นเดี่ยว มีป้ายไม้ขนาดใหญ่ติดอยู่ที่หน้าบ้านมีข้อความว่าที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านคือคนร้ายบุกไปยิงถึงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านอะที่หมู่แปดนะคะอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ นายวิรุณทับจันทร์อายุห้าสิบปี ผู้ใหญ่บ้านแล้วเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่บนพื้นหน้าห้องน้ำในบ้านเลยค่ะคือนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวอยู่เลยอะค่ะ ถูกยิงที่ท้ายทอยนะคะด้วยปืนลูกซอง
แล้วก็ที่ศีรษะด้านหลังก็มีรอยถูกยิงด้วยรอบๆพื้นบ้านมีหัวกระสุนปืนลูกซองตกอยู่เจ็ดหัว ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะตำรวจสืบสวนพบว่าผู้ตายถูกยิงหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ คือลักษณะที่ว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะอยู่ในห้องน้ำเดินออกมาจากห้องน้ำมาที่หน้าห้องน้ำปุ๊บถูกลอบยิงเลยอะ คนร้ายน่าจะดักซุ่มยิงอยู่นอกบ้านนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้คืออยู่ ค่ะ
โดดเดี่ยวห่างไกลผู้คนคือเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็อยู่หลังเดียวโดดโดดเดียวๆเลยนะคะคนร้ายอาจจะเป็นมือปืนแล้วก็ดักซุ่มยิงจากนอกบ้านใช้ปืนลูกซองยิงเข้าไปถึงในบ้านเลย ผู้ใหญ่บ้านออกมาจากห้องน้ำปุ๊บโอ้โหถูกยิงเข้าที่หัวเลย นะ ใช่ถูกยิงเข้าหัวเลยอะค่ะแล้วช่วงเกิดเหตุไม่มีใครคนอื่นที่อยู่นอกบ้านได้ยินเสียงอืม คือ ยังไม่ทันตั้งตัวไง ปืนเพราะว่าไม่มีบ้านคน

ตอนนี้ตำรวจภูธรไพศาลีก็รายงานไปให้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ทราบเรื่องแล้วก็เลยตั้งเอาไว้สองประเด็น เรื่องของการแย่งน้ำผันน้ำเข้านาค่ะ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นที่ถูกลอบยิงนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของ การเมืองท้องถิอืม่นอะอาจจะ เป็นการขัดแย้งกันกับคู่กรณีนะคะตอนนี้ตั้งเอาไว้ ค่ะ
อย่าง ล่าสุดเนี่ยค่ะร้อยตำรวจเอกภาสกรเรืองศรีธัญกิจ พนักงานสอบสวนสภ.ไพศาลีบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ต้องเชิญภรรยาและลูกของผู้ตายมาสอบปากคำด้วยนะคะคือผู้ตายเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์อัธยาศัยดีไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครเรื่องของการประกอบอาชีพคือนอกจากเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆที่หน้าบ้านเท่านั้นเองแล้วก็
ทำไร่ทำนาของตัวเองแค่นั้นเองอะค่ะ เกิดจากความไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่อง น้ำเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ในใน น้ำหนักที่ให้ไป สันนิษฐานไว้ประเด็นแรกครับ ถามภรรยาแล้วก็ ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับใคร อืม อืมเรื่อง น้ำ อืมครับ อืม
ขณะเดียวกันจากการสอบปากคำลูกชายของผู้ตายวัยสิบสองขวบเนี่ยนะคะเขาก็เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่ได้ออกไปธุระกับแม่นะแต่นั่งทำการบ้านอยู่ในห้องนอนค่ะ
ตอนนั้นพ่อเนี่ยตะโกนเรียกบอกให้ไปปิดประตูบ้านแต่พอเดินออกจากห้องสังเกตมองไปที่หน้าต่างเห็นผู้ชายคนนึงลักษณะค่อนข้างสมส่วนนะคะ
สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรใส่ชุดเสื้อกางเกงขายาวสีดำยืนซุ่มอยู่ที่พุ่มต้นไม้หน้าบ้านแล้วส่องปืนยาวมาทางปากประตูค่ะ
หลังจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นมาสองครั้ง
แล้วเขาหันไปเห็นพ่อล้มลง
จมกองเลือดเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
น้องบอกด้วยว่าตอนที่พ่อโดนยิง

พอสิ้นเสียงปืนคนร้ายก็วิ่งหลบหนีเข้าป่าข้างบ้าน

โดยมีคุณพ่อนั่งอยู่ใกล้ใช่ไหม

ยืนจับแขนอยู่ครับ

แต่ยังไม่ล้มหนูก็เลยเดินไปดูว่า

ที่ยิงเลยไหมลูก ไม่เห็นนะอะเสร็จแล้วอ่าแล้วหนูเห็นตอนไหนที่หนูบอกว่าเห็นคนร้ายเดินมาอีก เห็นแต่ข้างหลัง ข้างหลังนี่ ไม่เห็นครับ เห็นตรงข้างหลังครับ ครับ
นัดแรกใช่ไหม
สองค่ะ นัดสองนะนัดสองเขาเดินมาเดินมาจากจุด
แรกใช่ไหมเดินเข้ามาหรือว่าไง เดินเข้ามานิดนึงครับ เดินเข้ามาอีกนิดเดียว
สำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นที่ตำรวจเขาตั้งไว้ก็มีสองประเด็นที่สงสัยกันใช่ไหมคะ
คือเรื่องของการผันน้ำคือการขัดแย้งกับกลุ่มคนในพื้นที่ที่มีเรื่องแย่งผันน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรระหว่างหมู่บ้าน
กับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
อัญชันภรรยาบอกว่าจริงความขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่นไม่เคยมีนะ

ที่เคยมาช่วยผู้ตายหาเสียงตอนช่วงลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วพอได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับทำนองตัดเพาะน้อยใจว่า
แม้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่เห็นหัวกันเลยนะ

เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอดูทั้งสองประเด็นนี้ก่อน
ขอรวบรวมหลักฐานสอบปากคำให้ครบก่อนว่า
มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็ตอนนี้เบื้องต้นคิดว่าคนร้ายน่าจะมีสองคน
คนหนึ่งยิงอีกคนนึงซุ่มรอเพื่อพาคนมือปืนเนี่ยหลบหนีไป
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ยิงเป็นลูกซองเบอร์สิบสองนะคะ
เพราะว่ามีปลอกหัวกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ก็ต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปนะคะ